ได้กลายมาเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
ที่ครองใจประชาชนทุกคนนะคะ
ล้วนแล้วสะท้อนมาจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร

ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
และทรงปฏิบัติพระองค์เช่นนั้นมาตลอดพระชนชีพ

เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่
เหตุการณ์สำคัญที่คนไทยเฝ้ารอคอยได้มาถึง

พร้อมพระคู่มั่นผู้ทรงพระสิริโฉมงดงาม
เสด็จนิวัตรสู่ประเทศไทย
หลังจากได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
อย่างสวิตเซอร์แลนด์กว่า สี่ ปี
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทรงเป็นพระประมุขของประเทศไทย

ผู้คนได้ฟังแต่ข่าวจากวิทยุ
และรอฟังประกาศจากรัฐบาล

ที่สร้างความยินดีแก่คนไทยทั้งประเทศ
ประชาชนก็ดีใจ
ในวันนั้นก็ทั้งประเทศ
คิดว่าเราอยู่ในเฉพาะในกรุงเทพก็จริง

ก็คอยรับฟังข่าว

คนที่อยู่ในกรุงเทพก็พยายามไป

ท่านจะเสด็จพระราชดำเนิน

ทั่งตอนที่ท่านจะไป ส่วนพระองค์ที่วังสระปทุม
และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพัน

ส่งเข้าพระราชพิธีราชาพิเศษสมรส
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศอย่างเรียบง่าย

แต่ก็ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย

ถือเป็นการทรงปฏิบัติครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ไทย

เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่ง
ไปประทับยังพระตำหนักเปี่ยมสุข
วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นเวลาสามวันตามประเพณี
นี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนในต่างจังหวัด

สมัยนั้นพระมหากษัตริย์กับประชาชน

ทายาทรุ่นที่ สาม ร้านสมัยสิน

ได้มีโอกาสบันทึกพระบรมชายาลักษณ์

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

จังหวัดประจวบคิริขันหลายครั้ง

ครับก็เสด็จ ประพาสหัวหินโดยทางรถไฟ
ก็ทางหมู่บ้านเขาก็จะมีคน
คอยบอกครับว่าเดี๋ยวในหลวงจะเสด็จนะ
ก็อากงก็เลยรีบไปเอากล้อง

สมัยก่อนเขาก็คือ ประชาชนก็สามารถที่จะ
แล้วก็สามารถเข้าเฝ้าได้อย่างใกล้ชิด
โดยมีข้าราชบริพารก็คอยคอยจัดแถวคอยอะไรให้ครับ
หลังจากพระราชพิธีราชาพิเศษสมรสเพียงหนึ่งสัปดาห์

ส่งเริ่มหน้าที่ของพระมหากษัตริย์
ตามพระราชปนิษฐานของคำมั่นสัญญา
หรือมีพระปฐมบรมราชองค์การกับคนไทยทั้งประเทศว่า

เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
โดยทรงปกครองอาณาประชาราช
ด้วยหลักทศพิษราชธรรม

เสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนราบใหญ่
แล้วเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับ
พระที่นั่งราชยานพุทธานทอง
เพื่อประกาศพระองค์เป็นอัครศาสนูปถัมภก
เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่

เพื่อสนองพระเด็จพระคุณพระบรมราชบุพการี
และยังเป็นการสืบทอดโบราณราชประเพณีในฐานะพุทธมามกะ
นอกจากนี้ยังทรงเป็นอัครศาสนุปธรรมภกของทุกศาสนา
ศาสนิกชนต่างชื่นชมและทวีความจงรักภักดีเป็นที่รักยิ่ง
ในขณะทรงพระผนวด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจแทนพระองค์
เคียงคู่พระบารมีซึ่งกันและกันด้วยความรักความผูกพัน
ทรงเป็นแบบอย่างแก่พระราชโอรสและพระราชธิดา
ให้ได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เช่นเดียวกับคนไทยทั้งประเทศ
เทิดทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปรียบเสมือนพ่อของแผ่นดิน
จากจุดเริ่มต้นของถนนห้วยมงคลจังหวัดประจวบคิริขันธ์
โครงการตามพระราชดำริโครงการแรก
ซึ่งเปลี่ยนจากทางเกวียนเล็กๆสู่เส้นทางสำคัญในการสัญจรของชาวบ้าน
นำไปสู่โครงการตามพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการทั่วประเทศ
นี่คือสิ่งที่คนไทยทุกคนได้รับรู้กันดีว่า
ทรงทุ่มเทมาตลอดเจ็ดทศวรรษที่ทรงครองสิริราชสมบัติมา
ทรงยึดมั่นอยู่ในคำสัญญา
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม